เมื่อวานนี้ค่ะที่ร้านนวดแผนไทยชื่อว่าสุขกายสุขใจแต่ไม่สุขเหมือนชื่อร้านเลย
เพราะว่าเจ้าของร้านโดนยิงครับโดนยิงเนี่ยโอ้โหลูกกระสุนทะลุฝ่ามือซ้ายนะคะ
ลุเข่าฝังในเข้าไปอีกคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ลูกค้าที่เคยมาใช้บริการเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาลูกค้าบอกว่าแค้นมาก
แค้นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูแต่พาไปดูกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุกันก่อนค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนเลยครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านนวดแผนไทยที่อยู่ริมถนนรณชัยชาญยุทธที่ตำบลดงลานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เจ้าของร้านหรือว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเธอชื่อว่า
แก้วตาแก้วสังค่ะอายุสามสิบเก้าปีถูกยิงที่ข้อมือซ้ายหนึ่งแผล
เข่าซ้ายอีกหนึ่งแผลกระสุนฝังในนะคะกระจกหน้าร้านก็มีร่องรอยถูกยิง
เมื่อกี้จะเห็นเลยว่าเมื่อสักครู่ที่เป็นกระบะคือรถคนร้ายนะคะ
ในร้านมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่งด้วยกู้ภัยก็รีบปฐมพยาบาลนางสาวแก้วตาแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
เธอเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอเห็นแล้วเพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายขับกระบะมาวนเวียนอยู่หน้าร้านหลายรอบก่อนที่จะหยิบปืนออกมาแล้วก็ยิงเข้ามาในร้าน
ชุดสืบสวนพอได้ความแบบนั้นนี่ค่ะไล่กล้องวงจรปิดดูเลยนะคะว่าคนร้ายรายนี้เป็นใคร
ครับไปตามเจอค่ะคนร้ายคือนายยิตถาเมาะราศีอายุสามสิบปีเป็นชาวสมุทรสาคร
ไปจับได้พร้อมของกลางเลยนะคะปืนกล๊อกสิบเจ็ดหนึ่งกระบอล
ลูกกระสุนเก้ามอมอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
แถมยังขโมยพระเครื่องสี่องค์ในกระเป๋าของผมไปด้วย
หลังเกิดเหตุผมไปแจ้งความนะพี่
ไปแจ้งความแล้วให้ตำรวจพาไปขอพระคืน
แต่เจ้าของร้านกับพนักงานบอกไม่ได้เอาไป

แล้วพอผมรู้ว่าทีมลูกผมเนี่ยผมโกรธอะ
ถีบแล้วเด็กมันมันเจ็บหลังไงพี่

ถีบอยู่ร้านใช่ไหม ถีบอยู่ร้านครับแล้วเขาก็นั่งหัวร้อนกับเพื่อนเขาฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยนะครับผม
พอไปคุยไปถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีผู้ชายอยู่
ร้านเดินออกมาไม่พอใจ ก็เดินออกมองหลายครั้งแล้วคือมัน

ของคุณแก้วตา

รอยเลือดของนางสาวแก้วตาอยู่นะคะหยดเป็นทาง

ตอนที่เธอถูกยิงแล้วเธอก็ต้องเดินออกมา

ได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยู่ติดกับร้านนวดเลย
บอกว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในบ้าน

พอชะโงกหน้าออกมาดูอุ้ยเห็นจะเลย
ยิตถากำลังถือปืนแล้วยิงเข้าไป
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสองนัด
อีกคนที่อยู่ใกล้แล้วมองเห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
คือคนในอู่ซ่อมรถค่ะบอกว่า
เห็นนายยิถาขับกระบะวนไปวนมาอยู่หน้าร้านนวด

ควันเนี่ยขโมงฟุ้งไปทั้งถนนเลย

เพราะว่านายยิถาทำท่าเหมือนโทรหาใครสักคน

หรือไม่ก็อาจจะแฟนกันแล้วมาง้อกันหรือเปล่า
สรุปยิงกันซะอย่างนั้นนะคะ
เขาก็เลยต้องรีบวิ่งไปช่วยนางสาวแก้วตาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็แจ้งตำรวจ รถคันนี้มาจอดหลายหลายวันแล้ว เสียงรถมันเร่งตอนกลางคืนก็มาจอดเร่ง

นี่หมอนวดไปถีบเด็กที่เป็นลูกสาวของยิถาวัยห้าขวบจริงเหรอ

สาเหตุจริงคืออะไร สาเหตุจริงก็คือยิถาไม่พอใจที่พี่ไม่เล่นด้วย
ไม่สานสัมพันธ์ด้วย ยิถาพยายามมาขอจีบพี่เป็นแฟนตั้งแต่มีนาคมต้นปีแล้ว แต่พี่ปฏิเส
ตุแล้วเขาก็มาขับกระบะวนเวียนตื้ออยู่หน้า
ร้านพี่เลยบล็อกการติดต่อทุกช่องทางพี่ก็ไม่คิดไงว่าเขาจะ

เหรอครับ ใช่ค่ะ แต่เราไม่ได้เราก็บอกเขาไปแล้วว่าเราเป็นได้แค่ให้แค่ป้าของนามินะ ป้าเป็นอย่างอื่นให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืมครับ ครับ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มไม่พอใจเหรอครับ พอเราบอก ใช่ค่ะเขาก็เริ่มแบบไม่พอใจเราอีกอย่างหนึ่งบอกไปแล้วว่าอยากอยากนอนคนเดียว อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เขาก็เขาก็มาแบบเที่ยวมาตลอดเรา ครับ

ก็เลยบล็อกเบอร์บล็อกไลน์เขา
เขาก็เลยเริ่มพาลูกสาวมาแบบวนเวียนที่หน้าร้านมาเกือบทุกคืนแล้วค่ะ เอาเรื่องสองคนไม่ตรงกันแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเราไม่ตัดสินให้คุณตำรวจทำหน้าที่ดีกว่า
เรายังได้คุยกับในเติมม้อราศีนะคะ
พ่อของนายยิถาคนก่อเหตุนี่แหละ
พ่อก็บอกว่าพ่อยอมรับว่าลูกพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อน
แต่ลูกพ่อไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะ
พ่อว่าลูกพ่อน่าจะเหลืออดจริง
โดยเฉพาะเรื่องที่หลานสาวถูกคนในร้านนวดทำร้ายเนี่ย

เพราะว่าเด็กเป็นคนเล่าให้พ่อฟังเอง
เพราะฉะนั้นเด็กห้าขวบมันไม่น่าจะโกหกหรือเปล่า

เที่ยวมันธรรมดาแต่ว่าเรื่องจะเอาจริงใจเนี่ยมันมันผมว่ามันเคยแบบขาดอยู่
จับมาเยอะแยะแล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะเด็กเป็นว่าขี้หลีขี้อะไรนะครับผมก็แบบ อันนั้นลูกอยู่

แต่มันก็ลูกติดที่ว่ามันสงสารลูกมันครับ
ถ้าไม่สงสารลูกผมไม่ติดตามหรอกจริง
ลูกผู้ชายผมชอบวัดดวงกันไปเลย

มีผมนี่ก็ตัวก็แก่เนี่ย
ว่าเขาอยู่ที่ร้านเฉยอยู่ดีลูกเราก็ขับรถวนไปวนมาหน้าร้านเหมือนก่อกวนก่อนจะยิง ไม่ได้ก่อกวนนี่คือว่ามันมันเขาก็เรียก

ลูกสาวน่ะพูดว่าพ่อว่าเอาเอาพระกูคืนมา

มันก็เลยบอกว่าพ่อทำตัวอย่างนี้หนูผิดหวังมาก

ก็ต้องให้ตำรวจตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องไหนมีพนักงานในร้านไปถีบลูกสาวเขาแล้วขโมยพระเครื่องเขาจริงไหมก็แยกเป็นข้อข้อเป็นคดีคดีไปแต่ สำหรับที่กรณีนายยิถาไปยิงใส่ร้านเขาแล้วก็ทำให้เจ้าของร้านบาดเจ็บเนี่ยโดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ครับ